เรื่องราวของไม้และซาร่า
ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเรื่องราวของทั้งคู่เนี่ยจะจบลงด้วยดี
จำได้ใช่ไหม เขาได้มาเจอกันแล้วนี่พ่อลูก
ถูกต้องค่ะแถมไม้เองเนี่ยก็ยังซื้อนาฬิกาที่ไว้ติดต่อกันได้ให้กับน้องแม็กซ์เวลด้วย
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องอาจจะไม่ลงเอยแบบแฮปปี้เอ็นดิ้งก็ได้นะ
เพราะเราได้กลิ่นดราม่ารอยมาอีกแล้ว
เหตุจากที่มีแฟนคลับค่ะเข้าไปถามไมค์ว่า
ตั้งแต่ซื้อนาฬิกาที่สามารถโทรหากันได้ให้น้องแม็กซ์เวลได้คุยกับลูกชายบ่อยขึ้นไหม
ปรากฏว่าไม้ตอบมาแบบนี้ค่ะ

แต่ตอนนี้ติดต่อไม่ได้มาเกือบครึ่งเดือนแล้วครับ

ทีมข่าวก็ติดต่อสอบถามไปที่ทนายเจมส์ทนายส่วนตัวของคุณไม้นะคะ
เพื่อสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าไม้เนี่ยพยายามติดต่อลูกชายมาตลอด
แต่ไม่สามารถติดต่อได้เลย
แล้วก็ได้ทวงถามไปทางซาร่าเองก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะ
ขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของซาร่าก็ยืนยันกับบันเทิงไทยรัฐว่า
ซาร่าเนี่ยไม่ได้กิดกันไหมไม่ให้เจอลูกนะ
เพียงแต่ตอนนี้ซาร่าต้องบินไปกลับภูเก็ตกรุงเทพเพราะว่าต้องทำงานไปไปมาๆไง น้องแม็กซ์เวลน้องแม็กซ์เวลเองเนี่ยก็ยังเรียนอยู่ที่ภูเก็ตก็เลยอาจจะทำให้การติดต่อไม่สะดวกไปบ้างแต่ทั้งนี้นะคะไมค์และซาร่าก็ยังไม่เคยมีการตกลงกัน
เรื่องการแบ่งเวลาในการเจอลูกให้ชัดเจน
อันนี้จริงก็ต้องแล้วแต่ทางคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีการพูดคุยกันนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้คุยกันมานานแล้วอะ

แม็กเวลส์ก็น่าจะคิดถึงคุณพ่อเหมือนกัน